เรื่องราวของของมีค่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่แก้วแหวนเงินทองอีกต่อไปแล้วฮะ
เพราะว่าปัจจุบันไม้ด่างก็สามารถที่จะเป็นทรัพย์สินนำไปแต่งสาวไปแต่งเมียไปมั่นสาวได้แล้วเหมือนกัน
เพราะว่าไม้ด่างมีค่ามากกว่าเงินล้านยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ไม้ด่างเป็นสินสอดแต่งงาน
ปกติสินสอดก็ต้องเป็นแก้วแหวนเงินทอง
รอบนี้เนี่ยหนุ่มปลูกไม้ด่างเอา
มอนสเตล่าด่างมิ้นมาเป็นสินสอดในการขอภรรยาขอสาวแต่งงาน

ใหญ่ของการมีไม้ด่างเป็นสินสอดอ้าแขนได้ขนาดนี้
แม้จะเป็นเฉพาะวันนี้ก็ตามทีส่วนวันอื่นเนี่ย
พี่ต้องเป็นถูกหุบแขนพี่ต้องอยู่ภายใต้ปีกของภรรยา
วันนี้เป็นวันของพี่พี่กางแขนให้เต็มที่
แต่ที่น่าสนใจคือไม้ด่างเหรอจริงเหรอจริงฮะ
ไม้ด่างนี่เมื่อวานเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสิบสี่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับเจ้าสาวป้ายแดงคือคุณนันทพร
โพสต์เฟซบุ๊กเองว่าวันแต่งงานนะครับ
ต้นไม้ไม้ด่างที่ว่านี่คือมอนสเตล่าด่างมิ้น
แล้วใบหนึ่งเนี่ยเอาราคาต่ำใบหนึ่งแสนสอง
ใบหนึ่งแสนสองแสน ห้า สอง ใบเดียวแสนสองแสนห้า ใบ ใบ เดียว
สองแสนและต้นนี้มันมีมีทั้งหมดเก้าใบ
ดังนั้นเอาเก้าคูณสองแสนเข้าไป โอ้โห เกือบสองล้านบาท ล้านแปด
จึงมีมูลค่ายิ่งกว่าสินสอดทองมั่นอีกต่างหากนะครับ
แต่เจ้าบ่าวบอกว่าจริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแค่ของขวัญ
เพราะว่าการแต่งการมั่นเนี่ยก็ยังมีสินสอดทองมั่นตามปกติ
มีเงินสดหนึ่งล้านบาทมีทองคำสิบสามบาท
มีแก้วแหวนเงินทองชุดเครื่องเพชรอีกห้าแสนบาท
แล้วทำไมต้องมีไม้ด่างเป็นสัญลักษณ์ใหม่ด้วยล่ะ
เพราะว่าคู่นี้เขาชอบไม้ด่างเป็นทุนเดิม
และต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้ที่มีคุณค่าด้านจิตใจ
ปลูกมาครั้งแรกมันมีใบเดียวปลูกมาปลูกไปใบสองใบสามใบสี่ใบห้า
และใบเก้าพอมีเก้าใบมันคือความเป็นมงคล
ดังนั้นก็เลยเอามอนสเตล่าด่างมิ้นมาถือเป็นสินสอดทองมั่น
ในการขอภรรยาแต่งงานงานนี้ด้วยฮะ คือฮามากกับเหตุการณ์เมื่อวันก่อนนั้น ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายน อ่าเข้ากับกระแสมาก